มีอุบัติเหตุครับเป็นรถเก๋งชนกับกระบะฝั่งเก๋งเนี่ยมาคนเดียว
ฝั่งกระบะมากันสี่คน พอชนปุ๊บปรากฏว่าฝั่งเก๋งเนี่ยปรากฏคนที่ขับรถนะเป็นผู้ว่าเลยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธรครับไปดูสภาพรถของท่านครับ

ทะเบียนกไก่ขอไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งยโสธรของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร

ด้านหน้านี่พังยับเลยคุณผู้ชมจอดอยู่กลางถนนแบบนี้
ตรงนี้เนี่ยคือปากทางเข้าบ้านหนองหาบแหครับถนนแจ้งสนิทอำเภอคำเขื่อนแก้ว

แน่นหน้าอกครับเพราะว่า
พอรถชนกันปุ๊บเนี่ยแอร์แบ็คหรือว่าถุงลมนิรภัยมันทำงานครับ
ก็เลยโดนกระแทกหน้าอกเข้าไปแล้วก็กระดูกนิ้วก้อยซ้ายของท่านหักด้วยครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวท่านส่งโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลยะโสธร
ส่วนฝั่งคู่กรณีเป็นกระบะอีซูซูสี่ประตูครับ
สีบรอนเงินก็ถูกชนตกข้างทางคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้ใกล้ๆศาลารอรถประจำทางเนี่ย ค่ะ
คนขับเป็นผู้หญิงอายุสามสิบปีมากับสามีมากับลูกแล้วก็หลานด้วยนั่งมารวมสี่คนครับ
แต่ทั้งสี่คนไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรมากมายครับอาการปลอดภัยทั้งหมด
เหตุเกิดตอน สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีเมื่อคืนนี้
ทราบว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมรถกระบะที่มากันสี่คน กำลังขับกลับบ้านนะ
เขาออกเดินทางมาจากอำเภอคำเขื่อนแก้วครับจะมุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนรถเก๋งผู้ว่ายโสธรในขับมาคนเดียว
หลังจากทำธุระส่วนตัวที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอคำเขื่อนแก้ว
พอถึงจุดเกิดเหตุครับมันเป็นทางตรงแล้วก็เป็นปากทางเข้าบ้านหนองหับแห
ฝั่งกระบะกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าบ้านหนองหาบแหครับจังหวะเดียวกันนั้นเอง
รถเก๋งของผู้ว่าเยอะโสธรเนี่ยวิ่งมาทางตรงด้วยความเร็ว
ก็เลยชนฝั่งซ้ายของกระบะอย่างแรงเลย กระบะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะ
กระเด็นตกข้างทางเสียหายไปและท่านผู้ว่ายโสธรก็บาดเจ็บไปเล็กน้อย
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมาย มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้คุณผู้ชม
ท่านผู้ว่าน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากและจะได้ออกจากโรงพยาบาลยโสธรได้ครับ